คุณผู้ชมค่ะจากหนุ่มหล่อมาสเข้มสไตล์ไทยสไตล์ลูกครึ่ง
มาดูหนุ่มตีคนนี้กันหน่อยดีกว่านะสาวกรี๊ดไม่แพ้กัน
น้องเจเจกฤษณภูมินั่นเองหลังจากที่เขาหมดสัญญากับค่ายนาดาวบางกอกนะ
เจ้าตัวประกาศเลยกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ความจริงแล้วผมนี่แหละคือผู้บริหาร
ต่างในด้านบันเทิงค่ะออร่าราศีผู้บริหารหนุ่มไฟแรงมาเต็ม
คุณค่ะยกมือประนมขึ้น

อย่างนี้เลย น้องเจเจเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัดสินใจควบตำแหน่งผู้บริหารครั้งนี้ ฝากใจด้วยนะคะ
เพราะว่าอยากจะลองก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนไงนะฮะ
บางคนบอกอยู่นานมีค่ายก็ดีอยู่แล้ว

แต่น้องบอกว่าน้องคิดอีกแบบนึงตอนนี้จริงจังแล้ว
อยากจะโตขึ้นแล้วก็อยากจะทำงานกับหวานใจอย่างน้องต้าเหนิงค่ะ แต่หลาย คนก็เป็นห่วงนะว่าเอ๊ะพอถ้ามาทำงานซีเรียส จริงจังเนี่ย คนเป็น แฟนกันทำ ธุรกิจด้วยกันเนี่ยมันธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ถ้าความเห็นไม่ลงรอยกันขึ้นมาโ ห ทะเลาะกันไหม เออ อืม
กระทบความสัมพันธ์หรือเปล่าเจเจยอมรับเลยนะคะว่าทั้งตัวเองและต้าเหนิงเนี่ยแบ่ง part การทำงานกันชัดเจนปัญหาถ้าเป็นเรื่องของงานเข้าใจได้
ส่วนตอนนี้ที่หลายคนแซวหนักเลยบอกว่าต้าน
เดี๋ยวนี้แหมเป็นสาวหมวยสุดแซ่บสุดปังดูเซ็กซี่ขึ้นทุกวันทุกวันเลยออร่าจับ
หลายคนบอกว่าถ้ามองทางด้านหน้าแล้วก็ต้องเหลียวหลังมองอีกรอบหนึ่งนะเพราะสวยจริง
งานนี้เจเจจะห่วงแฟนมากขึ้นหรือเปล่าแฟนสวยขึ้นขนาดนี้อะไรยังไงเจเจเคลียร์สิ
ไม่ห่วงครับเพราะหมายถึงว่าแบบก็อย่างที่ผมบอกไปว่าคือ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แบบควรจะไปห้ามเขา
หรือว่าแบบไปบอกว่าอย่าแต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าในสิ่งที่เขาชอบก็ปล่อยเขาไป
ผมเห็นเหนิงสวยตั้งแต่แปดปีที่แล้ว